ไอ้บอกว่า จะจะ บินไปละเตรียมตัว แล้ว
อีกสองอาทิตย์ก็จะบินแล้วค่ะ
พี่หวาก็เตรียมตัวเรียบร้อย

จดทะเบียนทุกอย่างเรียบร้อยแล้วฮะตอน
ตื่นเต้นไหมคะจะมีใบทะเบียนของตัวเอง

ตอนแรกมันก็รู้สึกเฉยๆแต่ท้ายสุดแล้วมันตื่นเต้นมาก
ไม่คิดว่าไม่คิดไม่ฝันนะว่าวันหนึ่ง เขาเราจะได้แต่งงาน
อย่างเงี้ยพี่ อืมคาดหวังในการจดทะเบียนครั้งนี้ค่ะ

ก็คาดหวังแบบไม่ได้คาดหวังอะไรหรอกพี่
ก็เอาเป็นว่าเราทำตามจุดประสงค์ในที่
เขาอยากทำอะไรเอาเพื่อความสบายใจเพราะว่า
เราเนี่ยเรื่องทรัพย์สงทรัพย์สินเอาจริงแล้วเราคือไม่มีปัญหาเลยเราทำงานเราหาเองได้ของเราทุกสิ่งทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็รู้ว่าใบจดทะเบียนเนี่ยสำคัญกับเราอย่างหนึ่ง
ก็คือว่าเขาไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวแขนะตอนเนี้ย เอ่อพอเราจดทะเบียนไปปุ๊บเนี่ย ค่ะ
ยูนัสก็จะเป็นคนหนึ่งที่สามารถเซ็นหรือว่าตัดสินใจ เอ่อในสิ่งต่างๆสำหรับตัวแขได้นะวันหนึ่งถ้าหากแข
ไม่สามารถแบบ ไม่แบบว่าสลบไปหรือว่าต้องเข้าโรงพยาบาลอะไรโยนัสก็จะเป็นคนที่คอยตัดสินใจเรื่องนี้ได้ อืม ขอโทษนะ คะคือไอ้ใบใบทะเบียนสมรสเนี้ยมันสามารถครอบคลุมทั่วโลกไหมอะที่ว่าเขาสามารถตัดสินใจเพื่อเราเอ่อณตอนนี้นะแขก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน
แขต้องเช็คอย่างเช่นตัวแขอยู่ที่ประเทศไทยนะแต่ถ้าแขจดแล้ว
ด้วยเรื่องเอกสารเนี่ยก็อาจจะต้องมีการแปลเอกสาร
จะต้องทำเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าสวีเดนก็เป็นก็
สวีเดนก็เป็นประเทศหนึ่งที่แบบเขาเรียกว่าก็ก็ก็ เออ
ไม่ไม่ได้แบบ ไม่ได้เป็นประเทศที่แย่ในเรื่องเอกสารอะไร
น่าจะมีความเชื่อถือพอสมควรอยู่ฮะ ค่ะตอนนี้กลายว่า
เพศที่สามหลายคนอิจฉาเรา อย่าอิจฉาเลยฮะ อันนี้ก็นี้ก็
อันนี้แขมองเห็นว่าเป็นความที่โชคดีนะที่แขไปโตที่นู่น
อยู่ที่นู่นได้สัญชาติที่นู่นแล้วก็ได้รับสิทธิ์ตรงนี้อะไรอย่าง
เงี้ยครับก็หวังว่าประเทศไทยเอาเป็นว่าเราอดใจรออีกนิดนึง
รออีกนิดเดียวนะเชื่อว่าไม่นานแหละประเทศไทยน่าน่า
จะสามารถจดทะเบียนกันได้ใช่ฮะ ใครตื่นเต้นกว่ากันแขแฟนหรือครอบ
ครัวแฟน แขว่าสำหรับตัวแขแขก็ว่าแขตื่นเต้น
มากกว่า แต่สำหรับแฟนเวลาวิดีโอคอลตอนเนี้ย ตาเขาเยิ้มมองเราแบบวิ้งจนเรา
เองก็ตกใจแบบโหยมันต้องขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยเออหวานซึ่งเราก็

เขาหยอดยังไงหยอดข้ามประเทศมายังไงเนี่ย ไม่ก็คือเว
ตาเหมือนลูกแมวแล้วแบบเป็นสีใสๆวิง

นะเอออะไร เขิน เขิน ยังเขินยังรู้สึกกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอยู่ ใช่ยังยังมีความรู้ คือ ยังเขินตลอด เหมือนกับจีบแรก
สิ่งนั้นกันอยู่ อะแล้วพอ แต่งงานแล้วคือเขาจะมาอยู่ที่นี่หรือว่า จะแบบยังไงอะคะ อืมเออ แขกคงทำงานที่นี่ไปก่อนเออ
เพราะว่าแขยังอยากทำงานที่เมืองไทยอยู่ระยะทางไม่ใช่ปัญหา
ขึ้น แต่ก็ยังยังยึดหลักที่ไทยไว้อยู่ ยังยึดหลักที่ไทยไว้อยู่
จริงๆเหมือนเขาอยากให้เราไปอยู่นู่น เขาอยากอยู่แล้ว
แต่ด้วยความที่เขารู้ว่าเรารักในสิ่งนี้รักในงานที่เราทำในนี้
เขามันหายากนะพี่คนที่ปล่อยโอกาสเราเนี่ยอายุประมาณนี้ละ
ให้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบอะไรเงี้ยให้ทำในสิ่งที่ตัวเองรัก แปลว่าเขาเข้าใจ
อยู่ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าแบบว่างเจอกันเมื่อไหร่จะมาไทย
แถมวางบั้นปลายชีวิตไว้ยังไงว่าจะอยู่ให้เขามาอยู่ไทยหรือว่าเราจะไปอยู่สวีเดน

แขตอนนี้พอมีปกป้องมาแขเริ่มคิดละ อื
แขเริ่มคิดแล้วได้คุยกับพี่หอมว่าแบบ
พอน้องอายุสิบแปด ยี่สิบเรียนจบมหาลัยแขก็ห้าสิบกว่าแล้วอะไรเงี้ย
แขก็ไม่รู้ว่าปกป้องพี่หอมแบบ
โอเคไหมถ้าอยากไปเรียนต่อที่สวีเดนการศึกษา
เพราะว่าแขตรงนู้นก็พร้อมแฟนแขก็พร้อมแล้วอะไร
เงี้ยถ้าอันนี้อันนี้คือ plan ของแขนะที่คิด
ถ้าปกป้องไปเรียนต่อแขกคิดว่าแขกคงย้ายกลับไป
แล้วก็ไปไปไปไปดูปกป้องที่นู่น
อยากให้ปกป้องเป็นลูกบุญธรรม เออ
ไม่ได้เป็นลูกบุญธรรมแขทำในฐานะเอาเป็นว่าแขเป็นน้องดีกว่า
แขแล้วแขก็รักปกป้อง แขก็อยากให้สิ่งที่ดีที่สุดกับปกป้อง
ได้อยากมีของตัวเองไหมอะ คงแผล
ยังเอาจริงๆแล้วแขไม่อยากมี
แขไม่อยากมีพันธะที่รู้สึกว่ามัน มันจะมีความเป็นห่วงอยู่
แขเคยคิดว่าเป็นห่วงตลอดเวลาปกป้องแขรักนะฮะแขก็ห่วงแต่ว่า
แต่ว่าด้วยหน้าที่ของแขที่มีต่อปกป้องมันมันไม่ต้องแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ย
ใช่แต่ถ้าถ้ามีของแขเองแขก็คงจะต้องมาเลือกระหว่างว่า
ลูกจะต้องอยู่สวีเดนหรือว่าจะอยู่ไทยหรือว่าจะยังไง
คือถ้ามีลูกอยู่ดีถ้าแขกบอกว่าแขกยังไม่รู้แขกต้องย้ายกลับทันที

ครับ เขาก็ก็น่าจะไม่อยากเหมือนกัน น่าจะแบบอยากใช้ชีวิตอยู่กับหลาน
ใช่คุยกันแล้ว อยู่กับหลานอย่างเงี้ยดีเราก็เลยมีหลานลูกครึ่งสวีเดนลูกครึ่งเอเชีย

ใช่ถ้าถ้ารับขอรับปกป้อง

ใช่เพราะว่าเราเราโตมาจากตรงนู้น
เรื่องการเรียนการศึกษาสวีเดนก็ถือว่าดีพอส
ควรฮะ ได้คุยกับพี่หอมไหมคะว่าเฮ้ยเผื่ออยากอยากเดี๋ยวอนาคตจะละคร
พูดพูดไปแล้วค่ะแล้วก็แล้วก็บอก
ก็ห่วงของเขานะพี่หอมเขาก็ห่วงของเขานะ ใช่ใช่แต่ว่าเราเลยถึงบอกว่า
ถ้าปกป้องมันได้มีโอกาสไปเรียนที่นู่นจริงๆเราถึงบอกว่าเราย้ายกลับ เอ อืม
เรายอมไปอยู่ตรงนู้นอย่างเงี้ยตอนนั้นเราห้าสิบกว่าแล้วเราก็ ยังไม่รู้จะทำอะไร
วกาศแล้วเราก็แก่เนาะ เออ แปลว่าคือจริงๆวางไว้ปลายชีวิตว่าอาจจะไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองไทยหรอกใช่
ใช่แต่พอมีปกป้องมาแขกก็บอกเลยว่ามันเปลี่ยนความคิดของแขกมันก็เริ่มเปลี่ยนไป
ตอนนี้เราก็เราก็ เราก็ ตอนแรกเราคิดว่าเราจะไปไปมาๆอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้พอพอมีมาปุ๊บก็เดี๋ยวว่าเป็นเรื่องของอนาคตอีกที

ประมาณนี้ครับ เออสรุปตอนนี้เพื่อนเจ้าสาวกี่คนครับเพื่อนเจ้าสาว
เพื่อนเจ้าสาวจากไทยก็จะมีประมาณห้าคนละที่ที่ที่ในวงการ

ฮะ ใช่ อ๋อ เป็น โหมดเหรอคะ
ของแขแต่งเป็น outdoor ริมทะเล
น่าจะจดวันจัดงานเลยฮะใช่

วิงมาก เราจะบอกว่า เราจะกลับไปความลับ เราจะบอกไปความลับ แล้วเราจะไม่บอกอะไรทั้งนั้นอ่ารู้ละ
ต้องรอดูกันอย่าง เดียว เรียกว่าชุดแต่งงานจัดเต็ม
แน่นอนไม่ธรรมดาอยู่แล้ว ครั้งหนึ่งในชีวิต

จริงไม่อะไรแขต้องการสิ่งที่เรียบง่าย แล้วก็บวกกับด้วยที่หลานจะไปเยอะมาก

ฮะ ก็ ก็ ชุดเดียวกันนี่แหละแต่ว่าพอถอดออกก็เป็นอีกชุดหนึ่งอะไร พี่เตรียม ไว้กี่ชุดคะ

วางดีไซน์วางดีไซน์อุ้ยวางดีไซน์ไว้เนี่ย โอ้ เรียกว่าชุดนี้แบบว่าในฝันเราเลยแหละ เจ้าหญิงเลย ก็เอาเป็น
ว่าต้องขอบคุณพี่สิทธิ์มากตอนแรกแขกกับแบบแต่งซิม
โลกง่ายๆแต่พี่สิทธิ์บอกว่ามันครั้งเดียว
ไหมฮะ ไม่บอกรอดูเอง ความลับความลับ ฮะ ก็ใส่เกงในตัวเดียว หรือจะโชว์เซ็กซี่ เออเอาไว้

มันไม่ใช่ชุดเจ้าสามแต่แถวว่าตื่นเตน

อารมณ์ก็จะยิ้มแล้วอมยิ้มแล้วอารมณ์ประมาณนี้
เขิน

วันสุดท้ายเอากระเป๋าไปที่กองแล้วก็บิน

ค่ะ โอเค